พอพูดถึงเรื่องของบุคคลที่บาดเจ็บแล้วนะครับ
ในโลกโซเชียลได้มีการนำจดหมายของผู้บาดเจ็บท่านหนึ่ง
ท่านเป็นพันเอกหญิงพันเอกแพทย์หญิงภูลศรีบุญญปาลิศนะครับ

และเป็นผู้บาดเจ็บจากเหตุระเบิดครั้งนี้
เขียนสื่อสารกับลูกศิษย์ขณะเข้าเยี่ยม
บอกว่าไม่ได้ออกรบยังถูกระเบิดนะคะ
ดีขึ้นมากแล้วค่ะไม่ต้องห่วงนะคะขอบคุณค่ะ
ทางนี้นะครับพันเอกแพทย์หญิงภูนศรีเนี่ย
เป็นหนึ่งในสามของผู้บาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ระเบิด
แม้ว่าอาการจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับแต่ยังไม่สามารถพูดได้
เนื่องจากโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่บริเวณกรามและลำคอ
ต้องผ่าตัดใส่เหล็กดามขากันไก่
และยังต้องติดตามอาการต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับ
ส่วนบรรดาชาวเน็ตเห็นข้อความตรงนี้แล้ว
ที่ทางด้านของพันเอกแพทย์หญิงภูนศรีเขียนออกมา

นี่อยู่โรงพยาบาลแท้นะฮะ
ก็ชาวเน็ตก็ให้กำลังใจอดีตอาจารย์แพทย์หญิงท่านนี้นะครับ
โดยขอให้หายไวโดยเร็วนะครับ
แต่ว่าทางด้านของข่าวนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าอาการของแพทย์หญิงท่านนี้ดีขึ้น
แล้วก็อย่างที่บอกไปสามารถที่จะสื่อสารได้แล้วนะครับ